เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันมีกฎระเบียบของคณะกรรมการควบคุมโรคในช่วงนี้
ก่อนออกจากบ้านก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้
ขับรถเกินกว่าหนึ่งคนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยมันมีกฎหมาย
แล้วก็ป้องกันเรื่องของโควิดด้วย
คุณแม่คนหนึ่งปั่นจักรยานคุณลูกซ้อนไปตลาด
แม่ค้าเขาเตือนทำไมคุณไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย

แล้วก็บอกแม่ค้าสวมหลายชั้นนะ

รู้ตัวน่ะผัว

พี่มึงเหรอ
วันหลังเขียนชื่อไว้เข้าใจป่ะจะได้ไม่มาจอด

น้ำลายมันยิ่งกระเด็นใส่กันเนอะ ใช่

ตลาดที่นนทบุรีไง
และนนทบุรีเนี่ย สีแดงเข้ม
เออติดกันเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็โอ้โหหวั่นวิตกทีเดียวเชียวคุณผู้ชม
คือคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณยี่สิบสามสิบนี่แหละครับ
ก็ปั่นจักรยานมาแล้วก็มีเด็กนะฮะกอดเอวมานะฮะก็เด็กผู้ชายนะครับนี่ฮะ

จริงแล้วเขามีเด็กผู้หญิงอีกนั่งมาด้านหน้าด้วยนะนะฮะ
จอดซื้อของครับโดยผู้หญิงคนเป็นแม่เนี่ย

แล้วเหมือนกับว่าคือคลิปคือก่อนหน้านี้เราไม่ทราบว่าแม่ค้าเขาตะโกนว่าอะไรไป
แต่คลิปเนี่ยมันมาตอนที่ผู้หญิงคนปั่นตะโกนต่อว่ากับแม่ค้าไปแล้วนะฮะ
จับประเด็นได้ว่าเหมือนแม่ค้าเตือนเขาเรื่องทำไมไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วก็จับใจความได้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นแม่ค้าเหมือนกันแล้วไปขายของอยู่ตลาดนี้เหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่าขายตรงไหนเพราะเขาบอกว่าเป็นแม่ค้าเหมือนกันจะมาด่ากันอย่างนี้ได้ยังไงอะไรแบบนี้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็พูดกลับไปด่ากลับไปค่อนข้างจะ หยาบคายนิดนึงอะตามที่คุณผู้ชมได้ยินนะแล้วก็ขี่รถออกไปนะฮะ
จุดที่เกิดเหตุคือที่ตลาดดอนพรมใกล้กับป้ายรถประจำทางถนนบางกรวยไซน้อยนะที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ใช่พื้นที่สีแดงเข้มเลยนะคะ
ไปอีกอะไรแบบนี้ก็ ส่วนใหญ่ชาวเน็ตก็บอกว่ามันก็ไม่เหมาะสมเขาเตือนก็ด้วยความเป็นห่วงแหละเพราะ นนทบุรีก็ระบาดหนักเหมือนกัน นะฮะ อืม ครับอืม ค่ะ เออใช่ พื้นที่สีแดงเข้มเลยนะคะ อ่า พี่เบิร์ตบอกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีประเด็นอื่นด้วยใช่ไหมคะ ครับ

ขอพูดในเฉพาะประเด็นหน้ากากอนามัย
ใส่เถอะค่ะหน้ากากอนามัยดีกว่าไปใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วนอนโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีใครดูแลท่าน
ที่สำคัญลูกที่นั่งข้างหน้าสองขวบ
ถ้าเป็นขึ้นมาก็กังวลว่าลูกจะมีอาการที่มันจะรุนแรงกว่านี้อะไรอย่างนี้

หน้ากากอนามัยดีกว่าใส่เครื่องช่วยหายใจ

อันนี้ซื้ออันนี้ชอบนะฮะตรงใจมากเลย